เวลาพิกัดเฮงแล้วตั้งใจดูตั้งใจฟังให้ดีนะคะ

พิกัดเฮงวันนี้หมอไก่จะพาไปกราบไหว้ขอโชคขอลาบ
กับเจ้าสัวเศรษฐีสี่หมื่นแห่งวัดสี่
ที่เขาว่ากันว่าปังมากเพราะว่าหลายคนเนี่ยเคยได้โชคจากท่านมาแล้ว
พร้อมไหมพร้อมครับติดตามกันเลยกับช่วงพิกัดเฮง
สวัสดีค่ะพิกัดเฮงวันนี้นะคะหมอไก่อยู่ที่วัดใหม่สี่หมื่น
อำเภอดำเนินสะดวกจังหวัดราชบุรีค่ะ

ไปค่ะก็คือเป็นอดีตเจ้าอาวาสของวัดนี้นะคะ
นั่นก็คือหลวงพ่อสุดนะคะท่านถือว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ที่มีชื่อเสียงนะคะ
ในเรื่องของพวกการเงินนะคะโชคลาภ
ถ้าสมมุติว่าใครค่ะจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องของเงินทองโชคลาภ
ประโยชน์การงานนะคะสามารถมาขอพรได้กับท่านได้เลยนะคะ
และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่อมานะคะที่เราจะต้องมาทำการกราบไหว้ขอพรกันค่ะ
นั่นก็คือด้านหลังหมอไก่นี่เลยนะคะนี่ก็คือหลวงพ่อโชคดีค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อโชคดีนะคะท่านเป็นพระประธานในพระอุโบสถเก่าค่ะ
บอกได้เลยนะคะว่าท่านมีความศักดิ์สิทธิ์มากเลยค่ะ
ส่วนพระพุทธรูปอีกองค์นึงนะคะนี่ก็คือหลวงพ่อดำค่ะ
ซึ่งหลวงพ่อดำนะคะถือว่าเป็นพระที่เกิดปฏิหารค่ะ
เพราะว่ามีชาวบ้านนะคะได้ขุดค้นพบเจอนะคะบริเวณกลางแม่น้ำแม่กลอง

พระพุทธรูปทั้งสององค์นี้นะคะมีพุทธคุณในเรื่องของโชคลาภและการเงินค่ะ
พิกัดเฮงที่สองนะคะถ้าพูดชื่อไปรับรองว่าสายมูสายบุญนะคะนักเสี่ยงโชคต้องรู้แน่นอน
เพราะว่านี่ก็คือเจ้าสัวเศรษฐีสี่หมื่นนั่นเองค่ะ
ที่ดังทั่วบ้านทั่วเมืองโดยเฉพาะในเรื่องของการขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภและการเงินนะคะ
บอกได้เลยนะคะว่าที่นี่ค่ะเคยมีคนมาขอโชคขอลาบแล้ว
ได้โชคได้ลาบติดต่อกันกว่า ห้าสิบเจ็ด งวดเลยนะคะคุณผู้ชม
สำหรับในเรื่องของเคล็ดลับการไหว้นะคะนี่ค่ะทางวัดนะคะจะมีของไหว้จัดเตรียมเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ
จากนั้นค่ะให้เราทำการจุดทูบจุดเทียนนะคะ
หลังจากที่เราทำการปักเทียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็ให้เราค่ะมาอธิษฐานนะคะ
ถ้าคุณค่ะอยากจะขอพรเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภเงินทองตัวเลขอะไรนะคะก็สามารถอธิษฐานได้เลยค่ะ
ค่ะ เมื่อเราทำการอธิษฐานเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกเคล็ดลับหนึ่งค่ะ เป็นเคล็ดลับสำคัญมากเลยค่ะ

พอเราอธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะอีกเคล็ดลับที่สำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือการอย่างนี้ค่ะ
เขย่าปองแปงนี้นะคะเพื่อเป็นสัญญาณให้ท่านค่ะได้รับรู้คำอธิษฐานของเรานั่นเองค่ะ
หลังจากที่เรานะคะเขย่าปองแปงเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะให้เราเอาของไหว้ไปวางไว้ด้านหน้านะคะ
สำหรับเคล็ดลับสำคัญนะคะที่จะทำให้คุณค่ะสมหวังในคำอธิษฐานค่ะอย่างแรกเลยนะคะก็คือการถวายสร้อยค่ะ
หลังจากนั้นค่ะให้คุณนะคะทำการปิดทองนะคะบริเวณถุงเงินถุงทองของท่านเจ้าสัวค่ะเพื่อเป็นการเสริมดวงในเรื่องของการเงินและก็โชคลาภนะคะ
และอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยค่ะนั่นก็คือการขอโชคขอลาภจากท่านเจ้าสัวนะคะ
เคล็ดลับเลยค่ะก็คือให้คุณผู้ชมนะคะเตรียมธนบัตรเอาไว้สองใบแบบนี้นะคะหลังจากนั้นค่ะให้ทำการพับครึ่งแบบนี้นะคะ
แล้วก็ทำการค่ะเอาเงินค่ะสอดเข้าไปนะคะในมือของท่านเจ้าสัวจากนั้นนะคะให้ทำการอธิษฐานจิตจากมือท่านเจ้าสัวแบบนี้นะคะอธิษฐานจิตเลยค่ะ
หลังจากที่เรานะคะทำการอธิษฐานจิตเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะให้เรานะคะดึงธนบัตรออกมาหนึ่งใบแบบนี้นะคะเพื่อเก็บเป็นเงินขวัญถุงค่ะ
ส่วนอีกใบหนึ่งนะคะก็คือเป็นการทำบุญค่ะเพื่อทำนุบำรุงพระพุทธศาสนานะคะถ้าคุณผู้ชมทำตามเคล็ดลับที่หมอไก่ว่ามานี้รับรองว่าเฮงปังอย่างแน่นอนค่ะ
วัดใหม่สี่หมื่นเนี่ยตั้งขึ้นมาปีพศ สองพันสามร้อยเจ็ดสิบ เกิดขึ้นมาจากคนจีน จีนไหหลำเลยตั้งรกรากแล้วสร้างวัดขึ้นมา
แล้วเราก็มีการ เรียกว่าแบ่งเขตการดูแลมีสี่คนด้วยกันเขาเรียกว่าขุนหมื่นแล้วมารุ่นหลวงพ่อเนี่ยก็เห็นว่ามีคนจีนมาขออยู่ด้วย
เราก็เลยว่าสร้างหุ่นจำลองท่านขึ้นมา แล้วปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สมเด็จเจ้าคุณธงชัยวัดเต็มมิตรท่านมาทำพิธีปลุกเสกให้
และท่านบอกว่าให้ใช้ชื่อเจ้าสัว จากนั้นก็คนเข้ามากราบมาไหว้มาขอพรกัน ก็ประสบความสำเร็จ แล้วแต่ความศรัทธาความเชื่อของแต่ละคน
หลังจากที่คุณผู้ชมนะคะทำการขอพรกับท่านเจ้าสัวเศรษฐีสี่หมื่นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ให้คุณผู้ชมมาตรงนี้เลยค่ะตรงนี้นะคะก็คืออ่างพญามังกรค่ะ
ซึ่งในอ่างพญามังกรนี้นะคะก็จะมีตัวเลขมงคลเยอะแยะมากมายค่ะ
ชอบตัวเลขไหนนะคะก็สามารถลองเอาไปใช้ได้เลยนะคะ

สำหรับเคล็ดลับพิกัดเห็งในวันนี้ค่ะ
อย่าลืมเอาเคล็ดลับที่หมอไก่บอกไปไปใช้ด้วยนะคะ
ส่วนพิกัดเฮงในสัปดาห์หน้าหมอไก่จะพาไปเฮงต่อที่ไหน
ต้องติดตามชมให้ได้ในพิกัดเฮงนะคะ

งั้นไปดูคำถามกันหน่อยนะครับ
วันนี้เราถามไปนะครับว่า
เคล็ดลับหลังขอพรให้เจ้าสัวเศรษฐีสี่หมื่นทราบคืออะไร

เคล็ดลับหลังขอพรให้เจ้าสัวเศรษฐีสี่หมื่นทราบคืออะไร
และคุณชอบช่วงพิกัดเห็งเพราะอะไร
ผู้โชคดีหนึ่งท่านจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้านี่คือ
องค์เจ้าสัวเศรษฐีสี่หมื่นวัดใหม่สี่หมื่นจังหวัดราชบุรีองค์นี้ไปเลย
ก็ไม่เคยเห็นแบบนี้เหมือนกันนะ แล้วสวยมากเลยนะ
สวยดีเหมือนกัน รู้คำตอบรีบส่งกันมานะจ๊ะ